ดูเรื่องน้ำบ้างค่ะคุณผู้ชมคราวนี้เป็นน้ำตกค่ะ
นักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติเนี่ยลื่นลื่นแล้วก็ตกลงไป
อาการสาหัสเลยอะคุณผู้ชมเนี่ยน้ำตกตรงนี้เป็นน้ำตกพร้าวอยู่ที่พังงาค่ะ
แล้วมันสูง อุ้ยหกสิบอะ กี่เมตรเนี่ย หกสิบเมตร
ใช่คือน้ำตกตรงนั้นเนี่ยนะคะแต่ทีนี้จุดที่มันลื่นมาเนี่ย
เชื่อไหมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคือคงจะแบบหักอะค่ะ
เพราะว่าสะโพกเอยลงไปถึงขาขยับตัวไม่ได้ปวดไปหมด
แล้วการจะช่วยเหลือคนเจ็บเนี่ยดูคุณผู้ชมทุลักทุเลมากค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องทำเอาเปรย์เข้าไปไปรับตัวมา
แล้วต้องมีเอาเชือกโรยตัวมาโอ้โหการช่วยเหลือนี่เป็นไปด้วยความยากลำบาก
เพราะว่าน้ำตกตรงนั้นมันลื่นด้วยนี่ชุดกู้ภัยคึกคัก
เจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลคึกคัก
ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ลื่นตกน้ำตกพร้าวหมู่สี่บ้านทุ่งขมิ้นค่ะ
การช่วยเหลืออย่างที่บอกว่ามันยากลำบากเพราะว่าจริงแล้ว
ทีนี้ตอนไปดูเนี่ยนักท่องเที่ยวที่ประสบเหตุอยู่ชั้นสามของน้ำตก
อยู่กันแปดคนค่ะ มากันกับบริษัททัวร์ของเขาหลักเนี่ยแหละ ครับ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยนะคะเป็นชายชาวต่างชาติชาวเนเธอร์แลนด์อายุห้าสิบสองแล้วอะ
ดูสินอนบาดเจ็บอยู่แบบนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเบื้องต้นปรากฏกระดูกนะคุณ
ตั้งแต่สะโพกนะลงไปถึงขาขวาผิด รูปขยับตัวไม่ได้เลยโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวเจ็บมากนะคะเออ โอ้
เพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยก็ช่วยกันประคองตัวเอาไว้ก่อน
เจ้าหน้าที่ศูนย์การแพทย์เขาหลักก็ต้องทำไงอะฉีดยาระงับปวดก่อน ต่อสายให้น้ำเกลือ
คนเจ็บเนี่ยขยับตัวไม่ได้แล้วการที่จะพาลงมาข้างล่างเนี่ย มันสูงแล้วก็ชัน
อันนี้ตอนให้น้ำเกลือเนี่ยนะคะ ซึ่งคุณก็รู้น้ำตกอะเดินไม่ดีเหยียบไม่ดีเอาลื่นอีก
เดี๋ยวพลาดกันไปหมดทีนี้ก็เลยต้องประสานไปยังปพพังงาค่ะ
ประเมินสถานการณ์หน่อยว่าจะเคลื่อนย้ายจะลำเลียงคนเจ็บเนี่ยมาตรงไหนดี
สุดท้ายก็ต้องใช้เป็นเคเบิลเวย์ค่ะลำเลียงคนเจ็บออกมาทุลักทุเลมากคุณผู้ชม
สองชั่วโมงกว่านะต้องทำงานแข่งกับเวลาไปอีกถามว่าเอาเพราะอะไรล่ะ
เงยหน้าไปมองฟ้าสิน้ำจากฟ้ามันจะตกลงมาเพิ่ม
เพราะว่าฝนจะตกหนักค่ะ ทีนี้อุ้ยถ้าฝนตกนะคิดสภาพดู ครับ
น้ำตกโขดหินลื่นขี้ตะไคร่ต่างใช่ไหม
มีฝนตกลงมาอีกเดี๋ยวมันจะยากลำบากกันไปใหญ่ค่ะ
แล้วดูวิธีการที่จะนำตัวคนเจ็บลงมาเนี่ยนะคะ
เขาต้องเอาเชือกมาผูกติดกับต้นไม้ใหญ่ก่อนทำเป็นเคเบิลนะคะ
แล้วนี่ดูคุณผู้ชมค่อยโรยตัวลงมา
แล้วความลาดชันของน้ำตกมันสูงมากนะ
ทีนี้เวลาเขาจะเคลื่อนย้ายคนเจ็บก็เลยกลายเป็นว่าต้องเคลื่อนย้ายสองครั้ง
ขยักอะค่ะนี่ค่อยละ เป็นสายเคเบิลแล้วก็ลำเลียงมา
สุดท้ายเนี่ยนำตัวลงมาได้นะคะก็ส่งศูนย์การแพทย์เขาหลัก
รักษาตัวต่อไป ทีนี้คุยกับนายกสมาคมมัคคุเทศก์หน่อยค่ะ
นายพิสิทธิ์เสงกิ่งเขาอยู่ในเหตุการณ์นี้แหละ
บอกว่าตอนนั้นน่ะนะผมจะขึ้นมาสำรวจน้ำตกพร้าวตรงนี้
จะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของพังงาไงแล้วจังหวะที่ผมขึ้นมา
เอาจริงคุณผู้ชมดูภาพหน้าจอสิเฟรมซ้ายมือ
ถ้ามองหน้าจอมันก็สวยแหละเออมองจริงๆอะที่น้ำตกจริงๆก็สวย มันสวยเลย
แต่ทีนี้จังหวะนั้นกำลังสำรวจอยู่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้แปดคน
เขาเดินขึ้นไปพอดีแล้วลื่นลื่นพลัดตกลงมาต่อหน้า
ต่อตานายกสมาคมมะกุเทศเลยท่านนายกตกใจมากเลยนะ
เอายังไงดีต้องรีบประสานค่ะหน่วยงานให้มาเร่งช่วยเหลือ
แล้วก็สามารถช่วยเหลือไปได้นะคะ นี่ดูสิตอนลำเลียงออกมาเห็นไหม โอ้โฮ เออ
คือต้องวางแผนทุกอย่างให้ดีพลาดไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียวเลยนะเนี่ย
มันจะเป็นอันตรายกับ กู้ภัยด้วยนะที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนะฮะใช่ค่ะ